เอาละครับมาดูเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีม่วงกันเดือนกันยายน
เรารับรถมาบางขบวนแล้วก็ตอนนี้เริ่มทยอยมา
จนถึงเดือนมกราคมจะครบ ยี่สิบเอ็ด ขบวนแล้วนะฮะ

นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นั้นจะเป็นประธานในพิธีเปิดการทดสอบเดินรถ
โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูน
อาคารศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่

โดยนายพิรยุทธ์สิงห์พัฒนากุล
ผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
หรือรฟมเปิดเผยว่าขณะนี้
ได้นำเข้าขบวนรถแล้ว หก ขบวน
ได้รับภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้อีก ห้า ขบวน
จากนั้นในเดือนมกราคมปีหน้าจะได้รับเพิ่มขึ้นอีกสิบขบวน
จึงครบทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ขบวนนะครับ
ส่วนอัตราค่าโดยสารขณะนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ
แต่ว่าอยู่ระหว่างการศึกษาคาดว่าในเดือนมกราคมปีห้าเก้าจะได้ข้อสรุป
ราคาเริ่มต้นอาจจะไม่ต่างจากราคาค่าโดยสารของรถไฟฟ้าใต้ดิน
หรือว่าเอาไปเทียบกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินก็ได้นะครับ
เริ่มต้น สิบหก บาท ถ้าถึงสุดปลายทางตั้งแต่เริ่มต้นประมาณ สี่สิบสอง บาท
โดยรถไฟฟ้าสายสีม่วงมีระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร ก็มีทั้งหมด สิบหก สถานี
ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ
ส่วนการเชื่อมต่อระหว่างสถานีบางซื่อและเตาปูน
จะไม่ทันกำหนดเปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคมปีนี้
ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงปลายปีหน้าหรืออย่างช้าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
กำหนดเดิมอยู่ที่สิงหาสิงหาปี๕เก้า
แต่ระหว่างที่ยังขาดการเชื่อมต่อจะจัดหารถสาธารณะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเตาปูน
มายังสถานีบางซื่อเพื่อต่อเชื่อมรถไฟฟ้าใต้ดินเข้าสู่เมืองด้วยนะครับ
สายสีม่วงรอคอยกันอยู่นะฮะที่บางใหญ่บางซื่อนะครับ